การแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ราคาแพงกันหน่อยนะฮะเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้

คือมีการขายแพงเกินกว่าแปดสิบบาทนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย

สามารถซื้อสลากได้ในราคา แปดสิบ บาท
คุณผู้ชมเราต้องมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้โคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อย่างคุณธนกรวังบุญคงชนะก็เปิดเผยนะคะ
ว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะมอบของขวัญปีใหม่ปี หกห้า

ก็เลยให้ทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังทำโครงการนี้ขึ้นมา
โครงการสลาก แปดสิบ บาท
และเดี๋ยวจะเริ่มขายงวดแรกเนี่ยนะคะ
ก็คืองวดสิบเจ็ดมกราคมปีหน้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่นนทบุรีก่อน
หลังจากนั้นจะขยายเพิ่มขึ้นนะคะ
เป็น หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศ

จะได้ซื้อสลากินแบ่งในราคาที่เป็นธรรม

เรื่องนี้ค่ะทางด้านนายลวรนแสงสนิท
ประธานกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
การแก้ไขปัญหาราคาสลากที่มันแพงนะคะ
เกี่ยวกับปัญหาเนี่ยบอกว่าน่าจะอยู่ที่ความต้องการ

ประกอบกับมีคนหันมาขายสลากเพิ่มมากขึ้น
ก็เลยทำให้สลากในท้องตลาดมีไม่พอ
ก็ใช้วิธีการรับกันต่อมาเป็นทอด

แล้วก็มาบวกเพิ่มบวกเพิ่มบวกเพิ่มไปเรื่อย
ส่วนพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยก็ปลายทางแล้ว

แต่ราคาสลากมันก็สูงขึ้นเรื่อยคุณ

เอาจริงนะดิฉันเคยไปคุยกับพวกแบบรายย่อยที่เขาขายอยู่

จะให้มาขายขาดทุนเหรอแปดสิบกว่าบาทมันก็ไม่ไหว
ดังนั้นค่ะมาตรการที่จะนำมาแก้ไขปัญหาเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะมีสามมาตรการ

ก็คือจะขยายจุดจำหน่ายโครงการสลาก แปดสิบ เนี่ย
ขยายไปทั่วประเทศอำเภอละหนึ่งจุด
มีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน จุด
จากเดิมเขามีจุดจำหน่ายแค่สามสิบสี่จุดจำหน่าย

คือมีในกรุงเทพยี่สิบเก้าจุดที่นนทบุรีห้าจุดใช่ไหม
คือเขานำร่องมาช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
นำร่องที่กรุงเทพกับนนทบุรีทีนี้

ใช่แล้วก็จะเปิดให้ผู้ที่ได้สลากในระบบโคต้า

โดยจะมีการจัดสรรนะคะรายละยี่สิบห้าเล่ม
จะให้ไปลงทะเบียนต้องบอกคุณผู้ชมนะ

ตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาเอ๊ะวันนี้นี่คะ
ใช่ครับ วันนี้นะลงทะเบียนจนถึง ยี่สิบสี่ มกรา
โดยเขาจะคัดกรองคุณสมบัติห้าสิบวัน
หลังจากนั้นก็จะมีการแรนดอมผู้ที่ได้รับสิทธิ์
โดยกำหนดเอาไว้เดี๋ยวจะให้วางขายงวดแรก
คือสองพฤษภาแต่ย้ำนะ
ต้องซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์เท่านั้น

คือโคต้าเดิมมันมี สองหมื่นห้าพัน คน
เขาจะคัดมาจนเหลือ หนึ่งพัน คน
ก็เหมือนโครงการนำร่องที่เขาก็มีการคัดผู้ค้าเหมือนกัน
ให้ผู้ค้าเต็มใจในการเข้าร่วมนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังการจ่ายแบบนี้คือ
มันจะจ่ายได้ชัดเจนแหละว่า แปดสิบ บาท มันเช็คยอดได้ใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้มันก็ต้องดูว่ามีความพร้อมในการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง
ระหว่างผู้ค้ากับลูกค้ามากแค่ไหน

มาตรการที่สองเนี่ยจะยกเลิกผู้ที่รับสิทธิ์ในระบบลงทะเบียนจองซื้อเดิม

อย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
รายตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกห้า
จะกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์
คือจะต้องเอาสลากไปขายจริงไม่ใช่ขายช่วงต่อนะ
แล้วก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์ห้ามพวกที่มีรายได้ประจำ
ห้ามมนุษย์เงินเดือนข้าราชการอะไรพวกนี้ค่ะ
รับสลากไปจำหน่าย แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาสมัครเกิน สองแสน คนจะทำยังไงอะ ครับ
ก็จะใช้วิธีการเป็นเรียงลำดับสุ่ม
แล้วจะประกาศรายชื่อในเดือนมีนาคมปีหกห้า
แล้วจะไปจำหน่ายก็คือ สอง พฤษภาคม หกห้า เหมือนกัน
ทีนี้จะมีการล้างระบบคุณผู้ชมในทุก๒ปี
คือเหมือนโละใหม่โละแล้วก็ล้างใหม่เลย
ใช่ค่ะย้ำนะอันนี้คนที่ได้โคต้าต้องไปขายเอง
อันนี้คือมาตรการที่สองเป็นการรื้อระบบซื้อจองสลากใหม่นะคะ
ส่วนมาตรการสุดท้ายมาตรการที่สามค่ะ
เป็นเรื่องของการที่กองสลากเนี่ยเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์
จะเปิดช่องทางการจำหน่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์
โดยรายย่อยในระบบจองซื้อเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะนำสลาก
ได้รับจัดสรรไปจำหน่ายเองในราคา แปดสิบ บาท
หรือจะรับเป็นสลากแบบใบในระบบแล้วไปฝากขายกับแพลตฟอร์ม
โดยทางสำนักงานสลากจะเก็บสลากตัวจริง
ไว้เป็นหลักฐานในการขึ้นรางวัลด้วย
แล้วประชาชนที่ซื้อสลากผ่านแพลตฟอร์ม

แล้วก็จ่ายเงินเข้าตัวแทนจำหน่ายผ่านเป๋าตังค์
ระบบนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำอยู่นะคะ
น่าจะแล้วเสร็จเดือนพฤษภาคมหก
คือทั้งสามมาตรการก็ถือว่าจะเป็นการแก้ปัญหา
การค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา แปดสิบ บาท
ซึ่งก็ต้องยอมรับคือมันมีการขายเกินราคาอยู่แล้วล่ะ
แต่สำนักงานสลากพยายามทำทุกวิถีทางแหละ
สามมาตรการนี้พยายามทำให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ
แต่ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็ระอุไปทั่วทั้งโซเชียลเลยนะคุณ
บางคนบอกว่าหน้าสลากก็เขียนไว้แท้ขายแปดสิบบาทอยู่แล้วนะครับ
แบบนี้ไม่ควรเรียกว่าเป็นของขวัญ

บอกว่า แปดสิบ บาทมันเป็นราคาที่แท้จริงอยู่แล้ว
อันนี้คือชาวโซเชียลชาวเน็ตเขาถามมา
ครับแต่มันดันมีแบบยี่ปั๊วซาปั๊วรับช่วงรับต่ออะไรแบบนี้ไป
คนไปเพิ่มราคาไปรวมชุดไปอัพราคาอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็มีคนแจ้งเบาะแสชี้จุดนะครับ
ปัจจุบันเขาบอกว่ายังมีขายเกินราคา๑๒๐บาทเนี่ย
ยิ่งถ้าเป็นการรวมชุด ห้า ใบนะคุณนะ

ใบเนี่ยโอ้โหขายกันราคาใบละ สามพัน
สามร้อย เท่ากับสิบใบเนี่ย สามพัน บาท

นะครับบางคนบอกโอ้สลากแปดสิบบาทเนี่ยแทบไม่เห็นแล้วนะฮะ ใช่
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

อย่างที่พิสุนุโลกบุรีรำประชาชนยังไม่ค่อยเชื่อ
ว่ารัฐจะสามารถแก้ปัญหาสลากแพงได้นะครับ
ทุกวันนี้ยังรับสลากมาขาย
แบบเป็นทอดอยู่เลยเป็นช่วงอยู่เลย
ทำให้สลากที่รับมาแล้วมาถึงมือแม่ค้า
ราคาตั้ง เก้าสิบห้า บาทไปแล้ว
เกินกว่าจะมาขายในราคา แปดสิบ บาทด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้โคต้าโดยตรงจากสำนักงานสลากนะครับ
จะได้ขายราคา แปดสิบ บาท ตามที่ทางสำนักงานสลากต้องการ

ให้ยึดโคต้าพวกขายแพงมาเลย

และเอารายชื่อสำรองขึ้นมาขายแทนทันทีนะครับ
หกจุดเองผมว่าแก้แก้แก้ง่ายนิดเดียวตรงนี้ไง พิษโลกนี่มีอีกคนสุโขทัยมีอีกคนพิจิตรมีอีกคนก็เอาตัวจริงเนี่ยเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยปุ๊บเอาสำรองขึ้นไปสักสองร้อยคนร้อยคนสำรองว่า ถ้าคุณขายในราคาเกินนี้ปุ๊บยึดโควต้านั้นเอาให้คนเราขึ้นมาแทน ก็อยากรับรับตัว

คนซื้อคนขายก็ได้ของที่มันถูกลงเนาะ
ใช่ค่ะก็ดีต่อผู้บริโภค
ผู้ขายที่รับมาขายก็จะดีค่ะ
ก็จะดีตามเพื่อนไปด้วย

แบบป้านี่ก็ไม่มีบัตรกดไม่มีโคต้า
ป้าซื้อเข้ามาใบหนึ่งก็เก้าสิบห้าบาทห้าสิบ
แล้วป้าได้แค่ใบละสี่บาทห้าสิบ

ก็ไม่ใช่ว่าขายดีมากมาย
รับมาห้าใบก็ได้กำไรแค่สองพันกว่า
ไหนจะค่ารถค่าเรือมาป้าก็ไม่พอกินอยู่แล้ว
บางทีก็ขาดทุนก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ
เสียงสะท้อนนะคะของผู้ค้าสลากรายย่อย

ส่งข้อความมาด้วยบอกว่าใบละแปดสิบบาทไม่ได้มีอยู่จริง
เพิ่งไปซื้อมาที่ปั๊มใบละร้อยกว่าแล้ว
บางคนก็บอกว่าก็ซื้อมาเนี่ยห้าใบหกร้อยบาท
แต่ว่าถ้าเปิดใจนะดูนโยบายของสำนักงานสลาก

ถ้าทำได้จริงโละหรือจริงจัง

แต่ดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะฮะ